ราชการจังหวัดสิงห์บุรีก็ได้มีการจัดเวทีแสดงความคิดเห็นว่าร่างรัฐมนูญฉบับลงประชามติ
เพื่อให้ประชาชนได้รับความรู้นะครับ
ส่วนที่จังหวัดตากมีรายงานการฉีกบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์ออกเสียงประชามติ
แต่ว่าจากการตรวจสอบพบว่าเกิดจากลมที่พัดอย่างรุนแรง
โดยนายประสงค์ล่าอ่อนในอำเภอพบพระจังหวัดตาก
พร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจเอกอโนไทยจินดามณีผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพบพระ
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับได้ไปตรวจสอบ
ฉีกบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์ออกเสียงประชามติ
ที่สารกลางหมู่บ้านบ้านวังน้ำเย็นตำบลรวมไทยพัฒนา
หลังพบถูกฉีกไป สาม แผ่นเป็นบัญชีรายชื่อ สอง แผ่น และใบป่าหน้า หนึ่ง แผ่น
จากการตรวจสอบบริเวณห่างไปประมาณ ห้าสิบ เมตร
กระดาษดังกล่าวเปียกฝนถูกทิ้งไว้
และจากการตรวจสอบปรากฏว่าเมื่อกลางดึกได้เกิดลมพายุพัดอย่างหนัก
ว่าเป็นสาเหตุทำให้กระดาษบัญชีรายชื่อขาดหายไป
ส่วนที่จังหวัดศรีสะเกดก็ได้มีการเปิดเวทีแสดงความคิดเห็นการร่างรัฐมนูล
ฉบับประชามติและประเด็นคำถามเพิ่มเติมเพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนได้แสดงความคิดเห็นนะครับ
โดยมีนายธวัฒนสุรบาลผู้ราชการจังหวัดเป็นประธานเปิดเวที
มีหัวหน้าส่วนราชการประชาชนชาวจังหวัดศรีสเกต
นักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมรับฟังแสดงความคิดเห็นในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก
ขณะที่จังหวัดสุราธานีก็มีการจัดเวทีแสดงความคิดเห็นสัปดาห์สุดท้าย
สร้างความเข้าใจในเนื้อหารัฐมนูลที่เป็นจริง
กระตุ้นให้เกิดความสนใจในร่างรัฐมนุน
เพื่อพิจารณาออกเสียงประชามติในวันที่ เจ็ด สิงหาคม
นอกจากนี้ก็ยังมีผู้เรียกร้องที่ดินทำกินเครือข่ายสุราษฎร์ร่วมใจ
จังหวัดเดินขบวนรณรงค์การออกเสียงประชามติ

โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและประชาชนที่เข้าร่วมงานกว่าพันคน
และที่อาคารอเนกประสงค์สนามกีฬาจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
นายอัครเดชเจิมสิริผู้ราชการจังหวัด
ก็ได้ไปเป็นประธานกล่าวเปิดเวที

เกี่ยวกับร่างรัฐมนูญฉบับลงประชามติ

เพื่อให้ประชาชนได้รับความรู้เกี่ยวกับเนื้อหา

อิสระตรงตามความต้องการของตัวเอง

อดีตสมาชิกวุฒิสภาร่วมสังเกตการณ์ครับ